And

หนูต้องอดข้าวกี่วันเนี่ย

ร้อนร้อน โอ้ ย โอ้ ย

มันคือเต้าหวยมะพร้าวอ่อน เหรอ
หอมมาก เมื่อกี้แอบชิมนิดนึงแล้วอร่อย

รู้ไงเขาให้มาแบบ ว่าแบ่งกัน นี่

สี่สิบสี่
นี่ไงบ้านแม่ ก๋วยเตี๋ยว เรือบ้านแม่ ฮะ

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน เจ็ดร้อย บาท
ร้านเตี๋ยวเรือบ้านแม่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเล็ก
แต่มากด้วยลูกค้าที่มาไม่ขาดสาย เพราะขึ้นชื่อเรื่องความอร่อย
เพราะนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดแล้ว ยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกทานอีกด้วย
กำแพงที่นั่งของร้าน เพ้นลายน่ารักน่ารักที่สื่อถึงความเป็นกันเองของเจ้าของร้านได้อย่างชัดเจน
ร้านนี้ตั้งอยู่ปากซอยลาซาน สี่สิบ

ทีมพี่ก๊อฟนะคะ วางเงินไว้ เจ็ดร้อย บาท จะได้เมนูต้มยำน้ำข้นไข่แดงเค็มทั้งหมด เก้า ชามค่ะ

นูเส้นหมี่ต้มยำน้ำข้นไข่เค็ม เมนู

แดงที่ถูกปรุงครบรส น้ำซุปต้มยำจัดจ้านกำลังดี
ร่อยแทบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยแม้แต่น้อย เสริมด้วยหมูสับโรยกากหมูลงไป ทุกอย่างลงตัว ครบรสในชามเดียว ขอตัว
ช่ว ย ตัว ช่วย

ผมขอให้คุณทั้งสองคน ช่วยกันพูดชื่ออาหารหรือสิ่งของครับ

ห้องน้ำให้ได้ทั้งหมด สิบ ชื่อ

ฟัน ยาสีฟัน แชมพูเอ่อ

และเพื่อตอบแทนความสามารถของคุณทั้งสองคนนะครับ
ผมจะลดให้ครึ่งหนึ่งของทั้งหมดครับ

ขอบคุณมากครับไม่ต้อง เสิร์ฟแล้วนะครับ ขอบคุณนะคะ

อืม

เตี๋ยวเรือเหรอ?

ขนมใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ

ว้ายเตี๋ยวต้มยำ

ทีมของพี่ผ้ากุ้งนะคะ วางเงินไว้ สามร้อย บาท

สองสี่หกเจ็ดฟองจริงด้วย

ผมอยากให้คุณทั้งสองคนนะครับ
จะต้องช่วยกันพูดชื่ออาหารหรือสิ่งของครับ

ให้ได้ทั้งหมด สิบ ชื่อครับ

หมู โซดา

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มาจะเป็นแก้วแล้วนะ ใกล้แล้วนะ

ครึ่ง หนึ่ง โอเค เดี๋ยวคนละชามคืนเลย ครึ่งหนึ่ง โอเค

แต่อร่อยนะ

พอไม่ไหวแล้ว

ทางนี้ แต่ทางด้านทางนี้

มันต้องเล่นของอะไรแน่ๆเลย

กลับรถกลับรถเราไปเรือนแน่งน้อยค่ะ
และตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดสิ้นสุด
นั่นก็คือเรือนแน่งน้อย
เรามาดูกันว่าคุณกอล์ฟและคุณพลากุ้ง
ใครจะสามารถไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน
และกลายเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้
ไปถึงแล้วโอ้

สวัสดีครับตัวจริงครับผม ค รับ ครับผม ยาวเนื้อ เหรอครับอ๋ อ รัก มาก รักมากก๊อฟพี่ก๊อฟขับตามขับตามมาอยู่ รอแป๊บนึงรอ แป๊บนึงอืม ไป โอ้ ย โดนกินหรือ เปล่า ชึง ไม่ต้องวิ่งหรอก เช
ซ้ำแล้วซ้ำอีกอะเชฟ เอาทำอะไรก็ทำมาวันเนี้ย
ผม และตอนนี้นะครับ
เราอยู่กันที่เรือนแน่งน้อยครับ สถานที่จัดงานแต่งง
ที่ให้บริการแบบครบครันครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ

มรื่น แล้วก็ที่นี่เนี่ยก็ตั้งอยู่ท

ทีมคุณเนี่ยแพ้อย่างที่เราได้เห็นกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรา
ครับอะไรครับ โอ้ยเซ็งเซ็ง

น่าเบื่อ หนึ่งสองสาม
พี่ดูแต่ละชามนี่ พี่ดู ไม่เป็นไร

เอาเอาทั้งชามเลยโยนเข้าไปเลย

อร่อยไหม เบลเบลกินเบล

จะนำลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ พบกับเราได้ที่ไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง กับรายการ Mission Delicious กินให้ไว ไปให้ถึงครับ